มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าหมกป่าสองสาวชาวลาวนะคะ
โดยตำรวจกาลสินได้ทำหนังสือไปยังสถานกงศุล
เพื่อขอความร่วมมือให้ทางการลาวส่งตัวเจ๊นาง
คนที่เป็นคนจ้างหวานฆ่ามาดำเนินคดีในเมืองไทยนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาห้าคนตอนนี้ตำรวจบอกว่าคัดค้านการประกันตัว
แล้วก็แจ้งข้อหานักเลยค่ะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
พลตำรวจรีอภิชิตเทียนเพิ่มภูมิผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาลสินเปิดเผยความคืบหน้าคดีพบศพ
นางกองพรมสาลีอายุสี่สิบปีและนางจันสมรเสนศักดา
อายุยี่สิบหกปีชาวลาวในพื้นที่อำเภอกุชินาราย
โดยระบุว่าหลังจากตำรวจชุดสืบสวนจับกลุ่มตัวกลุ่มคนร้ายได้ทั้งหมดจำนวน ห้า คน
เป็นชายสี่คนหญิงหนึ่งคนพร้อมรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสองคันปืนหนึ่งกระบอก
จากนั้นนำตัวนายเฉลิมพงศ์ฉายสวัยอายุสามสิบสองปี
นายทงชัยทีจันมาศอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายปุณภพภูศิลาแทน
อายุห้าสิบสามปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ส่วนนายโอกาสตั้งใจมั่นดีกุลอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งถูกให้การซัดทอด
ว่าเป็นคนลงมือยิงและนางกุลนันแสงโสพลอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นภรรยา
คนนี้ยังคงให้การภาคเศษนะคะก็เลยไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พนักงานสอบสวนนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปฝากขังไว้ที่ศาลจังหวัดกาลสิน
ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
และซ่อนเร้นย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
พร้อมคัดค้านการประกันตัวทั้งหมดค่ะเนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
ส่วนเจ้นางซึ่งเป็นคนจ้างหวานฆ่าตอนนี้ตำรวจส่งหนังสือประสานไปยังสถานกงสุลประเทศลาวที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพื่อขอความร่วมมือให้ติดตามจับกลุ่มแล้วก็ส่งตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายในเมืองไทยต่อไปค่ะ